ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันแล้วนะจ๊ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันค่ะวันนี้นะคะราคาของหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหกบาทต่อฟองค่ะมาดูราคาของผักกันหน่อยนะคะผักกาดขาวค่ะสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีน
สามสิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะราคาของผักเริ่มที่จะปรับลงมาเล็กน้อยและน่าจะใจชื้นกันได้บ้างเนาะคุณผู้ชม